มาดูกันหน่อยนะคะศึกแห่งกุมภาวาปีค่ะ
ข้าราชการปะทะข้าราชการครับฝ่ายหนึ่งเป็นอบตกุมภาวะปี
ลักษณะคืออบตเนี่ยโทรไปด่าตำรวจ
บอกว่าด่าซะไม่เหลือความเป็นคนเลยค่ะด่าว่าชาติจุดจุดด่าว่าส้นจุดจุดจุด
และอีกหลายคำคุณผู้ชมคลิปนี้ยาวประมาณเก้านาทีลองฟังก่อนนะคะ มึงทำงานยังไง
ภาษาอะไร มึงไม่รู้กฎหมายหรือไงกูยังรู้มึง

บอกตำแหน่งมาผม ผมเป็นนักวิเคราะห์อยู่อบตกุมภาวะปี มึงเชื่อ คุณ ทำงานที่ ที่หน่วย
งานราชการใช่ไหมครับ ไอ้ชาไอ้ชามึงไม่รู้ได้ไงมึงบอกว่ามีคนมาแจ้งความกูไม่ใช่เหรอ
ครับ มึงดิไอ้ชาติ มึงเป็นตำรวจบ้าอะไร มึงไม่มึงโทรไปหาผู้ใหญ่บ้านมึงบ้าเหรอ มึงบอกชื่อมึงกับชื่อ ครับ ครับ
ครับชื่อร้อยเวรเป็นคำสั่งของผู้กำกับนะครับ

เออเออนั่นแหละมึงกลับบ้านมึง

ฉันเลยขอตัดไว้แค่นี้กลัวคุณผู้ชมจะเหนื่อยตาม

เอาเท่านี้พอเพราะว่าหลังแล้วก็มาอีกหลายชาตินั่นแหละค่ะ
ครับ หลักหลักก็จะอยู่ที่หลายชาติ
หอหีบหลายส้นอยู่อย่างนี้นะคะ

ตำรวจใจเย็นมาก

หนักจริง เป็นอะไรเขาเป็นอะไรของเขา

คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในเฟซบุ๊คพระจันทร์ลายกระต่าย

ข้าราชการท้องถิ่นที่อ้างว่า
เป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนองค์การบริหาร

ซึ่งอบตไม่พอใจที่ตำรวจโทรไปหา
ผู้ใหญ่บ้านเพื่อแจ้งว่า
อบตคนนี้ถูกออกหมายเรียก

ทำไมไม่โทรหาเขาไปโทรหาผู้ใหญ่บ้านทำไม

รับงานมาเท่าไหร่นั่นไปว่าเขาอีก

ล่าสุดเก้าโมงเช้าวันนี้ตัวแทนเครือข่ายตำรวจทั่วประเทศค่ะ
เอากระเช้ามามอบเลยนะคะไม่ได้มอบให้อบตนะคะ

เขาชื่อว่าดาบตำรวจบุญหลายธรรมประดิษฐ์
ผู้ช่วยพนักงานสอบสวนสพกุมภาวะปี
ผู้ที่ถูกด่าในคลิปและได้แต่ตอบว่า
ครับ ครับ อ้าว ครับ อยู่อย่างเงี้ย

ผมเป็นผู้ประสานงานให้พนักงานสอบสวน
ออกหมายเรียกให้อบตคนนี้มารับทราบข้อกล่าวหา
แต่ที่ผมต้องโทรหาผู้ใหญ่บ้านและไม่โทรหาเจ้าตัวเพราะอะไร
เพราะที่อยู่จริงกับในเอกสารมันไม่ตรงกัน
ก็เลยโทรหาผู้ใหญ่บ้านว่าใช่คนเดียวกันไหม

มันต้องส่งหมาย เขาต้องยืนยันไง

คุณเคยรู้อุดมคติตำรวจไหมคุณภาคภูมิ

ดาบตำรวจบุญหลายบอกว่าผมก็พยายามอดทนอดกลั้นต่อคำด่าทอ
อุดมคติตำรวจที่ว่าอดทนต่อความเจ็บใจ
เพราะที่ทำไปคือหน้าที่
ฟังดาบตำรวจบุหลายเปิดใจหน่อยนะคะ
ชาติกำเนิดของผมน่ะ อืม ผมก็รู้ว่า เออ เอาอดทนไว้ก่อนพออุดมคดีตำรวจก็บอกว่าอดทนต่อความเจ็บใจเพื่อให้ มันก็เลยเอาฟัง ตั้งแต่ผมมาเป็นตำรวจอยู่คงว่าปีปี

ณ ปัจจุบันเพิ่งได้ยินนี่แหละ แล้วก็ผมทำงานด้านนี้เนี่ย

สิ่งที่ข้าราชการอบตกุมภาวะปีคนนี้กล่าวหาและด่าทอเนี่ย
เป็นการดูหมินวิชาชีพข้าราชการตำรวจ

เพราะฉะนั้นขอแจ้งสองข้อหาค่ะ
หมินเจ้าพนักงานและข่มขู่เจ้าพนักงาน

คู่กรณีคือนายสุรการศรีบุญเรือง
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนระดับปฏิบัติการอบตกุมภาวะปีนะคะ

คือเขาทำหน้าที่เป็นทีมงานของวิทยากร
อบรมการเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งให้กับผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในเขตกุมภาวะปี
เขายังไม่เห็นข่าวและยังไม่ได้ฟังคลิป

คลิปเสียงที่หลุดออกมาน่าจะถูกตัดต่อแล้วก็ดัดแปลงให้คล้ายกับเสียงของผมมากกว่า
แต่สอบถามว่าแล้วทำไมในคลิปถึงระบุชื่อและเบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ส่วนตัวของนายสุรการเลยนะ

มันคือการตัดต่อจากผู้ไม่หวังดี
เดี๋ยวผมเองจะรวบรวมข้อมูลฟ้องกลับดาบตำรวจบุญหลายที่ปล่อยคลิปนี้เหมือนกัน
แล้วจะฟ้องเพจเฟซบุ๊คที่นำข้อมูลปลอมลงโลกออนไลน์ด้วย ผมไม่ยอมรับว่าเป็นเสียงผมหรอก
ไม่เคยพูดอะไรกับใครทั้งนั้นนะครับ มีการโจมตีผมทั้งเขามีทั้งเจ้าหน้าที่ที่เคยเป็นเคยเคยเคยเป็นคู่กรณีผมมีการฟ้องร้องกันมาก่อนในอดีตแล้วก็มีทั้งเจ้าพวก ที่เคยขัดที่เคยทำธุรกิจร่วมกันก่อนที่ผมจะรับราชการนะครับแล้วก็ขัดผลประโยชน์กันเขาตามเล่นงานผมมาตลอดตั้งแต่ผมรับราชการมา

ก็เล่นงานทางนอกกฎหมาย

มันเป็นการเอาเอามาไม่ชอบนะครับ

เพราะว่าคุณเนี่ยเอามาทำแบบนี้เนี่ย
ผมก็เสียชื่อเสียงเอาเอาคลิปผมไปลงเนี่ย

ถ้าคุณมีเจตนาดีคุณแจ้งความคุณก็ส่งหมายเรียกปกติ

เพราะต้องการเล่นงานผมต้องการทำร้ายชื่อเสียงผมใช่หรือไม่
ก็อย่างที่คุณสุรการบอกนะฮะ
เขาก็ไม่รู้ว่าไอ้คลิปนั้นน่ะ
มันเป็นคลิปเสียงของใคร

จริงซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวต้องให้ตำรวจเป็นคนตรวจสอบอย่างละเอียด

เลยนะคะครับซึ่งนายสมพัฒน์หล่อตระกูล
ส่วนตัวนายสุรการเป็นคนเงียบไม่ค่อยเล่าปัญหาส่วนตัวอะไรให้ฟัง
แต่เป็นคนจริงจังกับงานเพราะฉะนั้นกรณีนี้ขอตรวจสอบข้อที่จริงก่อน
เรื่องต้นที่ถามนายสุรการไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ยังไงก็ตามนายสุรการเขามีการทำเอกสารบันทึกข้อความหนึ่งฉบับ
ขอตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องคลิปเสียงสนทนาระหว่างตัวเขากับดาบตำรวจบุญหลาย
ซึ่งในเอกสารเนี่ยระบุข้อความบอกว่าตำรวจนายนี้พยายามมาพูดกับเขาว่า
มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์เกี่ยวกับปมเรื่องธุรกิจและมีการข่มขู่จะกักตัวเอาไว้ที่สภ.กุมภาวาปี อืม เอาเรื่องนี้ต้องตรวจสอบกันต่อนะคะยังไม่สามารถฟันธงอะไรได้เลยนะ ครับ อ่า ครับ อืม